อ้าวล่าสุดครับธอมคนนี้ตกลงตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปอยู่ที่สุโขทัยบ้านเกิดนะฮะโดยพันธุ์ตำรวจโทประดนสำคัญ
รองภูมิกับการสอบสวนสพบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
พร้อมกับชุดสืบสวนตามไปถึงบ้านพักนะครับ
บ้านพักของธอมคนนี้อยู่ที่ตำบลสรจิตอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ
ก็ไปเจอ ผู้ปกครองของธอมคนนี้นะฮะ ซึ่งชื่อว่านางสาวกาญจนาสินประเสริฐนะครับ
แล้วก็นำตัวมาที่สถานีตำรวจนะฮะเขาก็ยอมมาด้วยดี
จากการสอบปากคำนางสาวกาญจนาอ้างว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้คิดจะหลบหนีไปไหน
แล้วก็ไปเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสอนอพหลโยธินแล้วนะอืมอ่า
ตกลงไปเข้าพบมาแล้วเหรอนะแต่ว่าธอมเขาอ้างไว้อย่างนี้
เขาไปเจอตำรวจสนพลโยธินมาแล้วเขาถึงเดินทางกลับมาพักผ่อน
อยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุโขทัย แล้วเขาก็รอว่าถ้าตำรวจสอนอผลโยธินติดต่อมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวเขาก็จะไปเข้าพบ แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ถ้าถ้าไปพบตำรวจสอนอผลโยธินมาแล้วแล้วยังไง
ตำรวจเขาต้องถึงต้องไปหาหลักฐานมาออกหมายเรียกหมายจับอย่างนี้เหรอ เนี่ยค่ะ
ก็รายงานข่าวบอกว่าตำรวจก็นำตัวสาวธอมคนนี้นะคะ
นางสาวกัญจนามาจากจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่หกโมงเย็น
แล้วเดี๋ยวจะมีการทำแผนที่จุดเกิดเหตุแล้วก็จะมีการแถลงข่าว
พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ
คือ เท่าที่ทราบจากข้อมูลเมื่อวานเนี่ยก็มีจากทางฝั่งของน้องฟาง
ที่บอกว่ามีญาติของธอมคนนี้ติดต่อมาบอกจะชดใช้ค่าเยียวยาค่าเสียหายให้ห้าหมื่นบาท

แล้วก็เลิกแล้วต่อกันไม่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความ
แต่ทางฝั่งของน้องฟางบอกว่าต้องชดใช้หนึ่งแสน

ซึ่งทนายความที่คุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรงเมื่อสักครู่
ก็บอกว่าโอ้โหนี่ถ้าเรียกคือแสนนึงถือว่าน้อยไป

เรื่องที่เขาต้องโอ้โหไปรักษาพยาบาลอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะนะ
เพราะฉะนั้นการเจรจาตรงนี้มันก็ไม่เกิดมันก็ไม่เสร็จ

และเขาก็ตัดสินใจว่าเขาแจ้งความเป็นคดีอาญาไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นยังไงตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องถูกดำเนินคดี
คือคุณจอมขวัญเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์
คุยกับผู้เสียหายด้วยนะคะคุยกับน้องฟาง
ฟางบอกว่าคือตอนจังหวะที่เกิดเหตุ
มันก็ชุลมุนแหละมันก็โดนทำร้ายนะเธอก็เจ็บ
แต่พอเธอมาเห็นภาพเธอมาเห็นภาพคลิปคลิปนี้คลิปเหล่านี้เธอบอกว่ารับไม่ได้
รับไม่ได้จริงเธอจะเอาเรื่องสาวธอมคนนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าตอนเจรจาเนี่ยไม่ใช่เธอเจรจานะ
เป็นทางญาติของเธอ ญาติเขาคุยกันเอง
แต่ตัวเธอเนี่ยเธอบอกเธอเอาเรื่องแน่โดนขนาดนี้นะครับ
นี่ก็เอาเป็นว่าควบคุมตัวได้แล้วนะฮะ
สำหรับธอมคนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจคงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม
รวมทั้งพาไปทำแผนในที่เกิดเหตุด้วย
พาร์ทเมนต์แถวซอยรัชดาสามสิบหกนะครับ